มาดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีในวันนี้กันก่อนเลยนะคะ
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปราธกฐาพิเศษค่ะ
ภายในงานอาชีวศึกษาฝีมือชนคนสร้างชาติ
ซึ่งในบางช่วงบางตอนระหว่างการกล่าวปราธกฐา
นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวอย่างมีอารมณ์นะคะ
ถึงกรณีที่มีคนแอบอ้างชื่อ

และกรณีถูกตั้งคำถามว่ามีทหารไว้ทำไม
เราไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ออกมานะ ความ โปร่งใสใช่ไหมคอร์รัปชันใช่ไหม แม่แทนที่จะให้กำลังใจผมบ้างนะบอกโถ่เอ้ยมึงทำมาแทบตายมันก็จะคะแนนเท่าเดิมเลยวะ แค่รักษาคะแนนเท่าเดิมนี่มันยากนะ

ท่านยังบอกว่ามีการทุจริตตรงไหนเราบอกมา
ตรงรัฐมนตรีหรือตรงค่ายกลางหรือตรงผมเอามาหลักฐานมา
ถ้าบอกว่าผมมีประโยชน์ผมจะให้มันมาสอบผมเนี่ย
วันนั้นเขาถามว่ามีทหารแล้วได้อะไร ตอบนะ ได้อะไรไม่ได้เลย
อย่างน้อยก็มีอาหารได้คือทหารก็เอาชีวิต
ชีวิตเขาเนี่ยทุ่มเทรักษาให้แผ่นดินผืนนี้ห้าแสนกว่าเวทไว้ให้พวกหมาเนี่ยพูด
ผมอยากจะพูดอย่างนี้เนี่ยวันนี้ผมเบรกไม่อยู่จริง
เพราะมันถามผมทุกวัน นะเขาตายไปเท่าไหร่
น้ำท่วมฝนแรงโจรขโมยทุกคนฐานตำรวจเขาทำอะไร

ไม่ใช่ไปจับจิ๊กจิ๊กจิ๊กไอ้นี่เรียกเงินเนี่ยมันเรียกสักกี่คน
ไปแจ้งความมา โน่นเขามีช่องทางอยู่แล้วร้องทุกข์กล่าวโทษ
แจ้งโรงพักอะพอจะไปแจ้งโรงพักบอกไม่เชื่อตำรวจโรงพักอีก

ฮะ หรือจะอยู่กันโดย
อะไรล่ะ Security.

เอาไหม อ่าเดี๋ยวไปจ้างยามมายามชายแดน
ยาม มาพื้นที่ทั้งหมดแปดสิบแปดโรงพักจ้างยามทั้งหมดเลยเอาไหม มันทำได้ไหมล่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชันบัญชาโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยนะคะว่า
ตำรวจกองปราบรามได้คุมตัวผู้ที่แอบอ้างชื่อนายกรัฐมนตรีได้แล้ว
และนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำ
พร้อมแจ้งข้อหาพยายามช่อกงหลังร่วมกับพวกอีกสามคน
หลอกลวงว่ามีข้าวเสื่อมคุณภาพจำนวน สามแสน ตันมาขายได้ในราคาถูก
โดยอ้างชื่อบุคคลสำคัญในคณะรัฐมนตรีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงนายกรัฐมนตรีฉบับเต็มได้นะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน มายไทยรัฐค่ะ